คุณผู้ชมคะพูดถึงที่นนทบุรี
จริงที่นนทบุรีเขาก็มีการขอความร่วมมือมา
ว่าห้ามออกนอกบ้านตั้งแต่สามทุ่มถึงตีสี่

แต่ว่าในเอกสารจะใช้คำว่าขอความร่วมมือ

ทางฝ่ายปกครองเองเนี่ยนะคะเขาก็ออกตรวจตราความเรียบร้อย
ช่วงโควิดระบาดแบบนี้ปรากฏว่าไปเจอค่ะ
กลุ่มที่เป็นกลุ่มวินมอเตอร์ไซค์นั่งจับกลุ่มคุยกัน
บางคนไม่สวมหน้ากากอนามัยก็มีเหมือนกัน

แต่ว่าคุณไม่สวมหน้ากากอนามัยเมื่ออยู่นอกเคหสถาน
อันนี้ผิดนะแต่เรื่องนี้มันจะลงเอยยังไง

เอาไงพี่วิดพื้นสิบทีก่อน วิดพื้นสิบทีเลยพี่
พี่ผมจับสองหมื่นวิดพื้นเลยสิบทีสิบทีพี่วุฒิไปดูที่พี่วุฒิวิดพื้นสิบทีเลยพี่ มาเลยสองคนน่ะพี่เสื้อดำอะคู่กันเลย
นี่ไง อันนี้ ผิดหลักก็คือไม่สวมใส่หน้ากากอนามัย

ส่วนบางคนที่สวมใส่หน้ากากอนามัยก็ไม่โดนวิดพื้น

กรมการปกครองดูจากเสื้อนะคะดูจากเสื้อ
ก็ไปออกตรวจตราความเรียบร้อยในพื้นที่
เป็นการป้องกันการแพร่ระบาดโควิดสิบเก้าแหละ
คือกลางวันก็ตรวจกลางคืนก็ตรวจ

แต่กลางวันเนี่ยต้องออกมาใช้ชีวิตปกติไงคุณผู้ชม
ที่เสี่ยงสูงมากเหมือนกัน นะฮะก็ถูกต้องค่ะ

ใช่ค่ะทีนี้มาตรการต่างเขาก็เลยต้องเข้มข้น

ทีนี้ทางกรมการปกครองเนี่ยผ่านมาเห็นเห็น

คือคนที่เขาไปวิดพื้นเนี่ยนะคะเขาก็รู้ตัวแหละว่าเขาทำผิด
ก็ตั้งหน้าตั้งตาวิดพื้นจนครบสิบครั้งตามที่ เจ้าหน้าที่กรมการปกครองสั่งอะค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดไม่วิทย์เนี่ยเสียเท่าไหร่นะสองหมื่น
ทีนี้พอคลิปนี้แชร์ออกไปชาวเน็ตก็วิพากษ์วิจารณ์ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็ฝากเตือนอยากให้ทุกคนมีวินัยในการป้องกันตนเอง
เพราะว่าตอนนี้สถานการณ์มันก็น่ากลัวขึ้นทุกวัน
ดังนั้นอะไรที่จะเซฟตัวเราเองได้เซฟคนในครอบครัวได้